ตายแล้วก็คือเชอรี่เล่นด้วยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเป็นละครที่หมายมั่นปั้นมือมาก
ไทยรัฐทีวีไม่ได้มีแค่ข่าว
เรามีละครด้วยแล้วบ้านทุ่งด้วยแน่นอน

ดูเข้ามาแล้วจะได้ยินเสียงแจ๊กกะลีนหายใจแบบ

เต้นเยอะค่ะเต้นเยอะเต้นเยอะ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

มันก็จะทำให้การถ่ายทำมันค่อนข้างจะมีอุปสรรค

เละเทะเลย เละเทะไปเลย ต้องบอกว่าได้
คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาแสดงละครใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นแบบแนวแบบร้องเพลงด้วยละคร เพลงอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือได้แบบเลอะโคนด้วยได้แบบได้โดนปลาร้าอะไรอย่างนี้
ซึ่งถามว่าปกติกินปลาร้าได้ไหมกินได้นะคะทุกคน
แต่แบบคือมาตรงหน้าเลยอะเดี๋ยวทุกคนมันจะมีตัวอย่างอยู่ต้องรอดูนะคะ
ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
สมอะไรมาหรือเปล่านะปลาร้าจริงเลยไหมคะ
มันเป็นผสมปลาร้าจริงด้วยค่ะ

คือกลิ่นมันติดมาก

ความแบบเป็นนักแสดงอะเนาะก็ต้องแบบเพื่อทุก

ถ้าถ้าให้ไม่เอาพี่เอานะ

ไหนลองไหนไหนลองไปยืนลองไปยืนเทียบ
ลองไปยืนเทียบ มามาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงกลาง เฮ้ย

มันจะมีฉากกุ๊กกิ๊กด้วยในละคร
ขอพี่แจ๊กกะลีนเป็นตัวแทนของน้องฮาย
พี่แจ๊กไป

สวีทน้องอายจัดไปห้าสี่สาม
สอง หัวหน้าดอน ต้องจ้องตาด้วยต้องจ้องตา ต้องตาด้วย
จับมือจะบอกรักจะบอกรัก ไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว

จากนางเอกพระเอกมากันที่ผู้ประกาศของเราบ้าง ใบตอง เห็น อุ๊ย ค่ะ

แต่พอไปเล่นเป็นละครแล้วเป็นตัวเอง

แต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีจุดที่แบบเป็นปม

ตัวละครลับ เป็นตัวละครลับตัวหนึ่ง
แบบว่ามีความสำคัญนิดนึง

คือ ร้องเพลงค่ะ คือ เดี๋ยวร้องเพลงอะไรร้อง เพลงอะไรอ่า เพลง อะไรเธอเพลงเมื่อกี้ที่คุณเต้นกันนะคะมีเสียง ฉันอยู่ด้วยนะคะ ไม่รู้เธอไม่รู้เหรอเธอเป็นนักร้องเหรอเธอร้องกับใครร้อง กับพี่อ๊อฟใช่

Featuring กับนักร้อง เราอยากฟังเสียงสดๆของทั้งสองคน
คือจริงๆอะ ที่ออฟร้องอะคือเป็นท่อนแบบที่เพาะ ไม่นี่คืออะไรไม่ร้อง
แต่ท่อนที่ดิฉันร้องเนี่ยนะคะ เพราะ
เขาบอกว่าให้นึกถึงตอนที่บ่นคุณชนะ
ก็เลยแบบ ได้เลย ได้เลย ไป
โอเคงั้นนึกถึงคุณชนะไว้แล้วร้องให้เราฟังนิดนึง

อุ้ยตายแล้ว เปอร์สาวท่าน เอาไมค์ไหมเอาไมค์ไหมมีไมค์มาด้วย หยุดเธอหยุดต้องหยุด

ไปนะไปให้ไกล อย่าใกล้อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกล อย่าใกล้

แค่นั้นแหละแล้วคุณค่ะตอนอัดเสียงกับคุณอ๊อฟ
นะคะดิฉันกดดันมากจะต้องร้องเพลงให้เขาฟัง
แล้วคุณคิดว่าเสียงดิฉันคือเพราะมากไหม
แต่รอดูเอาจริงอยากให้ติดตามเพราะว่า
จากร้องเพลงแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาท
ความแบบความท้าทายในชีวิตเพราะว่าไม่เคยได้ทำ
อย่างนี้และที่สำคัญในละครเรื่องนี้
เขาจะสอดแทรกเรื่องราวของการทำการเกษตร
มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างการเพิ่มมูลค่าสินค้าให้กับตลาด
รู้ผ่านไปแล้วมาดูเรื่องไร้สาระกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะโน่นค่ะ
บทบาทเป็นไงบ้างคะ คือบอกเลยว่าเรื่องนี้เล่นไม่ได้ไกลตัวเพราะว่า

เชอรี่เล่นเป็นคนสวยก็เป็นอยู่แล้ว
ไม่ยากอะไรเลย

เกะที่ผู้ชายทั้งเรื่องเนี่ยมาติดพันจนวุ่น

แล้วยังไงทำไมต้องไปดองกับพี่สมจิต

ยั่วได้ยั่วเผ็ดได้เผ็ดอ่อยได้อ่อย
เพราะว่าเชอรี่เนี่ยอร่อยทั้งเรื่อง

ติดตามตัวละครชื่อสายฝนตัวนี้ให้ดี
เพราะมันเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้

มา เออ ค่ะ
แล้วต้องแบบต้องประกบกับพี่สมจิตตลอดเลยใช่ไหม
หอมหัวหอมคอหอมกันตลอดเลยเพราะว่าเรารักเขา
เราขำใหญ่ อะไรอะอินดี้

ถามอินดี้ถามน้องฮายถามคุณอ๊อฟดีกว่าค่ะ
แล้วมันหินสุดคือแบบว่าอดแบบกั้นไม่ไหวอะไรอย่างนี้
สำหรับดี้เองสำหรับดี้เองดี้ยกให้พี่สมจิต

ใช่ คือพี่สมจิตอะเป็นเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่

เขาจะยิงมุกสดทันที

แล้วบางทีการซ้อมเนี่ยเขาจะคิดอันนี้ไม่ออก
แต่พอเอาจริงปุ๊บเขาจะเล่นอีกแบบหนึ่งที่แบบ

ว่าคนที่ร่วมคน ที่ร่วม เฟรมกับเขานะตอนนั้นที่แบบ ใช่ ใช่
Conversation ด้วยก็ตั้งหลักไม่ได้ว่าเขาจะเล่นแบบนี้

ซึ่งซึ่งพี่สมจิตเนี่ยจะยากมากที่จะเล่นกับเขา

ถูกค่ะเหมาะมากโอ้โห

ก็สำหรับไฮนะคะก็เป็นพี่สมจิตกับแม่ท็อปเนี่ยแหละค่ะ

เพราะว่าอย่างที่พี่อินดี้บอกเมื่อวานนี้ก็มีเข้าซีนด้วยกันใช่ไหม
คือมันเป็นซีนที่แบบซีเรียสมากๆแต่ว่า

เขาพูดหรือว่าการกระทำเขาอะไร

แบบเอ่อสบตากันปุ๊บ

เออมันซีเรียสมากคือซีนซีนวันนั้นคือมันเป็นซีนที่ซีเรียสมาก

แสดงให้ดูตลกแต่ว่าเขาก็ไม่ตลกนะ

อยู่ในกองใครแสบสุดเลย

ใครที่แกล้งสุด เออ เออ

ถ้าถามถามประโยคนี้คือไม่มีใครแกล้งใครจริงๆ
แต่เอาจริงนะเท่าที่เชอรี่ไปกองมานะ

มี

เวลาวิ่งอะเขาจะวิ่งช้ามาก ไม่เอา

เคยเข้าฉากไอ้ที่ว่าต้องต้องไปเจอผีกันอะไรแบบนี้แล้ว

เอกวิ่งอย่างนี้ ทำไมอะ ไม่ตอนนั้นคือแบบเป็นก้อน
ที่ต้นขายังปวดอยู่ได้ไม่ได้ โอ้โหกว่าจะคัด

แต่ก็แบบสปิริตไงเราก็ต้องวิ่งไงเข้าใจป่ะเออ
หลังยังปวดหัวกันขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะในละครจริงจะเป็นขนาดไหน

ออกอากาศพรุ่งนี้ค่ะ ช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง หกโมงเย็นนะคะ
แล้วก็ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นเนี่ยจะเจอกับละครเรื่องดอยบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะ
นอกจากฝากละครแล้วฝากเพลงด้วยนะครับ

อยากฟังเสียงก็ไปฟังนะคะ

พระเอกของเราฝากอะไรเชิญเลยค่ะ ครับ
ก็จริงๆ ละครเรื่องนี้มันได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ comedy ด้วย

ก็รับรองว่าสนุกกันแน่นอนขอฝากด้วยนะครับ
ปังมากจริงนะคะก็ติดตามแล้วกัน
ใช่พรุ่งนี้แล้วนะออกอากาศ
ตอนแรกหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ